คุณผู้ชมครับพาแวะไปที่มรยองกันหน่อยจำได้หรือเปล่า
ก่อนหน้านี้บางคนก็เรียกว่าบ่อนไม่ใช่บ่อนเป็นโกดังเก็บข้าวเก็บของ
อย่าพูดนะมันคือโกดังนะโ กดังสีขาว เออ
ตำรวจย้อนสอนกลับไปไอ้โกดังนี้หรือใครเรียกว่าบ่อนก็ตามที
ไปเจออะไรรู้ไหม มันมีทางลับ เจออะไรคะ
มันมีทางเดินลับไปออกที่ร้านข้าวแกงหลังบ่อขอสอ
แล้วที่สำคัญไปเจอบินค่าไฟเพิ่งมาหย่อน

โอ้โหถ้ามันเป็นโกดังจะเปิดไฟเปิดแอร์ทำไมนักหนา
อันนี้เขาไปเจอบินค่าไฟในตู้จดหมายอันนี้
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นคือร้านข้าวแกง
ก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นการเปิดร้านข้าวแกงบังหน้า
เพราะนี่มันคือประตูลับเข้าไปในโกดังเมื่อกี้ อ่า
กำลังตำรวจเจรตำรวจนะฮะเป็นผู้กำกับเจรตำรวจนะฮะ
เขาใช้ว่าเป็นโกดังสีขาวแล้วกันนะใกล้กับบขสเก่าที่ระยองที่เคยกล่าวอ้างว่ามันคือบ่อนดังของระยองที่แพร่โควิด สิบเก้า
นี่มาโผล่ร้านข้าวแกงสามสิบบาทตรงนี้ทะลุได้ยังไง

แล้วก็ในตู้กระจกเนี่ยนะฮะมันก็มีกระสอบใส่เสื้อผ้าวางอยู่
ในตู้ที่มันขายนี่นี่อันนี้ฮะ
เป็นของใครก็ไม่ทราบนะฮะแล้วก็มีบินเรียกค่าไฟที่เห็นในกล่องจดหมายเมื่อกี้
ที่เห็นไปเดือนล่าสุดเสียบอยู่พอดีครับ
การไฟฟ้าเพิ่งเอาไปเสียบนะฮะค่าไฟ หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาท
อยากรู้ชื่อมิเตอร์ มีการเบอร์เบอร์เรียบร้อย
เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะฮะ
ท่านพันธุ์ตำรวจเอกปียะนะฮะผู้กำกับการเจรตำรวจ
บอกว่าการมาตรวจซ้ำสองรอบนี้ต้องการตรวจสอบทางกายภาพ
เพื่อพิสูจน์ว่าบ่อนจริงหรือเปล่าทำไมมีประตูลับล่ะ
โผล่ร้านข้าวแกงได้ยังไงก็เลยเชื่อว่าเป็นการเปิดร้านข้าวแกงบางหน้า
เพราะมีประตูเชื่อมไปถึงตัวข้างในโกดังเลย
แล้วที่สำคัญไอ้บินค่าไฟที่สูงเนี่ยมันก็น่าสังเกตไป
ถ้าเกิดเป็นโกดังคุณจะใช้ไฟอะไรกันครึ่งแสนขนาดนั้นล่ะ
คือเรื่องของบ่อนนะครับผมแนะนำให้ไปฟังสามคนนี้
ผมไปเปิดไล่ฟังแล้วคุณชูวิทย์คุณเสรีพิสุทธิ์แล้วก็คุณสนทิริมทองกุล
แล้วคุณจะรู้จักบ่อนขึ้นอีกเยอะครับ